ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยสามีของเขาได้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ยืนยันว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุ
หลังจากที่เคยบอกมาตลอดนะคะว่าเป็นการฆ่าตัวตาย

ซึ่งเป็นสามีของนางสาวฮาไทชนกกลิ่นทอง

ได้ไปให้การกับตำรวจนานกว่า แปด ชั่วโมงนะคะ
ออกมากล่าวเพียงสั้นว่าการเสียชีวิตของภรรยาเป็นอุบัติเหตุ
ทั้งที่ก่อนหน้านั้นยืนยันตลอดค่ะว่าภรรยาฆ่าตัวตายนะคะ
เมื่อวานนี้นายกมลด้วยก็ได้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
ก่อนที่จะไปชี้จุดในบ้านของนายกมล
แล้วก็ยังคงยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่ตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีไม่เชื่อในคำให้การ
แล้วก็ได้ส่งสารฝากขังในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะ

ผู้ต้องหาได้เกิดมีปากเสียงอย่างรุนแรงกับนางสาวฮาไทยชนก
ใช้อาวุธปืนยิงผู้ตายจำนวนหนึ่งนัด
กระสุนปืนถูกบริเวณจมูกทะลุท้ายถอย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ทางด้านมารดาของผู้เสียชีวิตนั่นก็คือคุณสิริรัตนกลิ่นทอง
ได้เดินทางมาสังเกตการณ์ตลอดเวลานะ
เมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุรวมถึงน่าจะมีบุคคลอื่นร่วมอยู่ด้วย
ก็คุณแม่นี่คิดแบบนี้มาตลอดนะครับฟังเสียงของคุณแม่หน่อยฮะ ถามมิวว่ามิวแล้วนั้นทำไมทำไมมิวแม่ถามมิวแล้วว่ามีอะไรก็บอกแม่ถ้าเป็นอุบัติเหตุแย่งปืนกันตั้งแต่วันนั้น
แม่ไม่เชื่อนะมีมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
เขาพูดว่าไงบ้างแล้วอาการเขาเป็นไงบ้าง
เขาร้องไห้อะค่ะร้องไห้แล้วก็พูดอึกอักอึกอักอะค่ะ แต่จับใจความได้ว่า คือยอมรับว่า นั่นนะคะ
ยอมรับว่าเป็นคนยิง แต่ว่าเกิดจากอุบัติเหตุ ถ้าจากนี้ไปนี้แม่จะดำเนินการยังไง ค่ะ
ต่อเมื่อเมื่อเหตุการณ์ปฏิรูปนี้แล้ว ก็เดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องคัดค้านประกันตัวค่ะ เพราะว่ายังไงคุณแม่ก็ยังไม่เชื่อว่ามิวเป็นคนทำมันต้องมีมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นมิวก็ต้องรับสารภาพตั้งแต่กับแม่ตั้งแต่วันนั้น ซึ่งนายกมลเองนะฮะ

ไม่เชื่อในคำให้การแล้วก็ส่งสารฝากขังข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
แต่ว่าต่อมาบีดาของนายกมลได้ใช้หลักทรัพย์เป็นบัญชีธนาคาร ห้าแสน บาท
ขอยื่นประกันตัวแล้วก็สารได้พิจารณาอนุมัติปล่อยตัวชั่วคราวไปนะครับ
คดีนี้ก็ยังต้องตามติดอย่างต่อเนื่อง
คุณแม่ยังบอกว่าเป็นปริศนาการเสียชีวิตอยู่นะครับ